คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะนี่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเศร้าไปด้วยเลย
เจ้าของชาบูค่ะชื่อว่าร้านโกดังชาบูนะคะเธอออกมาไลฟ์สดบอกว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ
กระทบมาตั้งแต่ปีหกสามโควิดระบาดประกอบกับว่าตอนนี้ข้าวของทุกอย่างมันราคาแพง
ทีนี้ตัวเองทำไงของราคาแพงก็ต้องมีการปรับราคาชาบูขึ้นไป
พอปรับราคาชาบูปุ๊บลูกค้าไม่เข้าลูกค้าไม่เข้าคนไม่กิน
สุดท้ายหลั่งน้ำตาประกาศปิดกิจการนะคะบอกไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ
วันนี้ก็ คงต้องจบลงจริงๆแล้วโกดังชาบูนะคะ
คือหนูไปต่อไม่ไหวแล้วจริงคือทำเต็มที่แล้วสุดแล้ว
แม่ค้าปิดร้านแล้วค่ะลูกค้าค่ะนะแม่ค้าสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ
พันแม่ค้ายังไม่มีเลยนะคะแม่ค้าต้องถอยนะคะแม่ค้าต้องสู้นะคะ ภาระค่าใช้จ่ายมันเกินตัวแม่ค้าเลย
แม่ค้ารู้รู้แม่ค้ารู้ว่าคนอื่นเขาลำบากกว่าแม่ค้า แม่ค้าเข้าใจวันนี้
แม่ค้าก็ มาขอโทษลูกค้าแล้วก็ ขอโทษทุกคนที่ให้กำลังใจแม่ค้า
แม่ค้าสู้มาตลอดแต่แม่ค้าทำไม่ได้แม่ค้ามาไกลได้แค่นี้
นะคะมาไกลได้แค่นี้จริงๆ
ฟังแล้วเศร้าใจนะ มันบีบหัวใจนะคะ
เห็นลูกข้างหลังยังไม่รู้ว่าแม่ปิดกิจการสวัสดีค่ะ
น้ำตาจะไหล พี่คือมันมันฟังแล้วเนี่ยคือโอเค
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเรานะคะแต่ว่า นึกออกไหมคะ
นะเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกเลยอะคุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
ชื่อว่าคุณแก้วนะคุณแก้วเนี่ยเธอมีลูกเล็กด้วยแล้วรู้ไหมคะ
สามีเป็นโรคซึมเศร้าด้วยขังตัวเองอยู่ในห้อง
ทีนี้คุณแก้วก็บอกว่าถ้าเกิดมัวแต่ขายหน้าร้าน
สามีก็ขังตัวเองอยู่ในห้อง แล้ว เป็นห่วงอีกค่ะ เป็นห่วง อีก
อันนี้เป็นห่วงหนึ่งประเด็นแล้วแต่ขายไปเหมือนเหนื่อยฟรีค่ะ
เพราะแทบจะไม่มีลูกค้าเข้าเลยอะนะคะ สุดท้ายตัดสินใจไม่ไปต่อแล้วนะคะ
ประกาศปิดกิจการหรือใครที่ต้องการอยากจะเซ้งกิจการเนี่ย
ก็มาลองคุยได้นะคะระหว่างนี้ระหว่างที่รอคนมาเซ้งกิจการ
รู้ไหมคะคุณแก้วบอกจะทำอะไรทำน้ำจิ้มซุกี้
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยขายแล้วก็รับออเดอร์เข้ากล่องจากลูกค้า
ก็คือขายออนไลน์ไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ในครอบครัว
กลายเป็นว่าเธอเป็นคนเดียวที่เป็นเสาหลักของครอบครัว เออ
ต้องหารายได้มาดูแลครอบครัวแล้วร้านนี้ปุ้ยเคยไปทาน
อยู่แถวตลาดพลูโกดังชาบู
ถึงรู้สึกว่าอินกับเขามากไงครับนะคะ
คุณผู้ชมคุณแก้วเนี่ยชื่อจริงก็คือมัธุราอดเหนียวนะคะ
เป็นเจ้าของร้านโกดังชาบูย้ำอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ
ไลฟ์สดร้องไห้นะคะประกาศปิดกิจการ
ขอโทษลูกค้าไปต่อไม่ไหวเพราะฉะนั้นประกาศดังเลยนะคะ
ใครที่อยากจะช่วยคุณแก้วนะคะคุณแก้วบอกว่า
ใครที่พอที่จะมีกำลังกำลังเช่าหรือว่ากำลังในการเซ้งร้านเนี่ย
ก็พร้อมนะคะพร้อมขายกิจการต่อเพราะตอนนี้
ไม่มีแม้แต่เงินที่จะซื้อของมาขายต่อ
พยายามเต็มที่แล้วค่ะรายรับไม่พอรายจ่าย
กระทบเต็มเลยทั้งโควิดและพิษเศรษฐกิจ
ข้าวของก็แพงด้วยนะคะคุณแก้วบอกว่า
คือตอนนี้ของมันแพงทุกอย่างเลยเงินที่จะไปซื้อของแพง
เพื่อที่จะเอาของแพงมาขายต่อในร้านก็ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีเงินไปซื้อของแพงแล้วมาขายต่อในร้าน

พอขึ้นราคาปุ๊บสิ่งที่มันเป็นผลกระทบลูกโซ่ตามมาก็คือ
ไม่มีลูกค้ามาทานที่ร้าน
ไม่มีรายรับค่ะแต่รายจ่ายมีทุกวัน
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้
คุณแก้วบอกว่าเป็นหนี้ค่าไฟหลักแสนบาท

ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจะมาตัดไฟตอนไหนนะคะ
ก็เลยตัดสินใจค่ะไม่ยื้อแล้วต้องปล่อยนะคะ
ต้องปล่อยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ดูข่าวนี้แล้ว
แล้วบอกว่าสนใจนะคะเบื้องต้นช่วยก่อนได้ไหม
ข้าวกล่องเพราะตอนนี้ทำข้าวกล่องขายนะคะ
หรือน้ำจิ้มซุกกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้
หรือใครถึงขั้นว่าอยากเซ้งกิจการของคุณแก้ว
ก็โทรไปสอบถามไปคุยได้นะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่พลเอกประยุจันทร์โอชา

แล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจ โอเค ใช่ไหมคะ
อยากให้ฟังคลิปเมื่อกี้นะถ้าเกิดมันโอเคจริง
ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่
นะคะ คือยอมรับว่ามันอาจจะยังจะโงหัว
แต่ไอ้สองปีที่ผ่านมาเนี่ย
อย่างกรณีนี้คือสายป่านเขาไม่เหลือแล้วครับ

ทั้งหยิบทั้งยืมผมเชื่อเขาทำมาหมดแล้ว ครับ
ให้กำลังใจนะฮะให้กำลังใจทุกท่านครับ